ผมพาไปดูความคืบหน้าเรื่องของอาการของหมอภาคก่อนนะครับ
เพราะว่าท่านก็ไปอยู่กับทั้งสิบสามคนตั้งแต่วันที่เจอตัว

ทีนี้สภาพในถ้ำก็แน่นอนว่ามันก็เหมือนกับทีมหมูป่าที่เขาอยู่แหละ

เรื่องของสภาพต่างก็ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ด้วยนะครับ
เผยภาพที่พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก
วันนี้เดินทางไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะครับ
เยี่ยมอาการของพันโทในแพทย์ภาคโลหารชุนหรือว่าหมอภาค
ผู้บังคับกองพันเสนารักษ์ที่สามค่ายสุรธรรมพิทักษ์
ซึ่งตั้งอยู่ที่ตะมนตโพกลางอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมานะฮะ
คุณหมอภาคคุณหมอทหารนะครับที่จบหลักสูตรหน่วยซิล
เป็นหมอทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพีนะครับ
ระบุข้อความไว้อย่างนี้นะครับบอกว่าหวานเลย
หมอทหารที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตะพี
ใช่ ก็ดูน่ารักดี

ก็อยู่ในชุดคนไข้ของทางโรงพยาบาลนะครับ
ตอนนี้ต้องพักดูอาการตามขั้นตอนของการควบคุมโรค
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นหนึ่งของทีมดำน้ำที่อยู่ในถ้ำ
กับน้องทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนที่จุดเนินนมสาวในถ้ำหลวง
แล้วก็เป็นชุดสุดท้ายที่เดินทางออกมาหลังจากจบภารกิจนะครับ
พบทบวันนี้ไปเชียงรายก็ยังไปเป็นประธานในพิธีพระราชทานเพลิงศพ
นักบินแล้วก็นายทหารที่เสียชีวิตจากเหตุเครื่องบินตกที่แม่ห้องศร
เมื่อห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาด้วยนะครับ
แต่อาการของหมอภาคกับหน่วยซิลทั้งสามท่านทางแพทย์เขาก็แถลงไปแล้ววันนี้
บอกว่าอาการก็ปลอดภัยดี ไม่มีการติดเชื้ออะไรทั้งสิ้นนะครับ ใช่ค่ะ